เชื่อไหมพื้นที่เล็กข้างบ้านคุณ

มันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ

เดี๋ยวจะให้ดูกันกับไอเดียของเกษตรกรท่านนี้
ปลูกผักสลัดข้างบ้านขาย

ติดตามกันเลยในช่วง เกษตร ทำเงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

มากันที่บ้านท่าเยี่ยมตะบนกุฎโบสถ์

นครราชศรีมา

ดีระหารที่หารายได้เสริม

สร้างโรงเรือนปลูกผักสลัดออร์แกนิกขายนั่นเองครับ
ปลูกพื้นที่สิบห้าตารางเมตร
ตอนแรกที่ปลูกเลยอะปลูกกินเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วทีนี้มีเพื่อนแบบอยากชิม
ก็เลยแบบได้ปลูกมาเรื่อยๆปัจจุ
ก็คือได้ปลูกขาย ซึ่งคุณสุนิสาปลูกผักสลัดไว้ทานเองมาแล้วสามปีนะครับ
เฮ้ยเขามีแต่ฟิลเล่
ส่วนการปลูกเพื่อขายคุณสุนิสาปลูกมาได้ครึ่งปีแล้วครับ
โดยผักมีน้ำหนักดีใบสวยก็จะนำไปขายสดเป็นกิโลกรัม
ส่วนใบที่ไม่สวยล่ะครับเอาไปทำอะไรเอาไปทิ้งหรือเปล่าครับ
ถ้าผักแบบไม่ได้สวยหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เอามาแปรรูปทำลุยสวน
แต่ถ้าต้นที่สวยๆก็คือจะขายเป็นกิโล
ที่นำผักที่ใบไม่สวยมาต่อยอดทำเป็นสลัดโรลอาหารเพื่อสุข

อาหารเพื่อสุขภาพขาย
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสร้างรายได้ให้กับคุณสุนิสาเป็นอย่างดี
เฉลี่ยมีรายได้เสริมหลักหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของการใช้พื้นที่เล็กให้ก่อประโยชน์แบบยิ่งใหญ่
สามารถสร้างรายได้อย่างงดงามอีกด้วย ว้าวว้าวว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
สุดยอดเลยที่เล็กก็สามารถทำเงินได้